คุณผู้ชมคะพึ่งเนี่ยเวลาเขาไปทำรังอยู่ที่ไหนนะ
พูดถึงอะไรนะ พูดอะไรก็ไม่ได้เลยเหรอ?

เฮ้ย หมายถึงว่าผึ้งที่บินได้เนี่ยเป็นตัวเนี่ยที่ต่อยเจ็บเนี่ยค่ะ
เวลาเขาไปรังทำรังที่ไหนนะคนชอบตามไปดูเอ๊ะเป็นของแปลกของใหม่
ที่นี่ก็แปลกเหมือนกันที่เชียงใหม่ไปทำรังที่ไหนไปดูค่ะ
โอ้โหนี่เจอช้างก่อนเลย
ยังไม่เจอพึ่งเจอช้างก่อน
เพราะที่นี่คือวัดล่ามช้างไงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์สำคัญของเมืองเชียงใหม่
ก็คือพระเจ้ามุกดอกไม้ เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะ สวยงามนะ
ใครที่มาขอโชคขอลาบสำเร็จค่ะเป็นจนเป็นที่เล่าขานกันเลยนะ
แต่ว่าที่บอกว่าแปลกตาอู้เห็นแว๊บแล้วนิดนึงละนิดนึงละ
เดี๋ยว เขาบอกว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางไปที่วัด
ต้องสะดุดที่จุดนี้ ฝูงพึ่งหลวงทำรังใต้คางรูปปั้นเณรน้อย
เหมือนเนรน้อยมี มีเครามีเครา
และรูปปั้นเนรน้อยนี่อยู่ด้านหน้าพระพุทธรูปพระเจ้ามุกดอกไม้

ไม่เขาย้ายเขาย้ายเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
นี่แหละนี่แหละคือความแปลกนะคะ
ทีนี้ค่ะคนที่อยู่ในวัดเขาบอกว่า
มันจะเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่หรือเปล่า
พระครูอานนท์วิสุทธโธเจ้าอาวาสวัดล่ามช้าง ไปคุยกับพึ่ง
ฮะเดี๋ยว คุยกับพึ่งรู้เรื่องเหรอ?
รู้เรื่องบอกบอกว่าพึ่งเจ้าจงไปอยู่ในที่ที่เหมาะสม

ย้ายรังจากคางเข้าไปอยู่ในปากเนน้อย

เหมือนเหมือนคุณไงคุณคุยกับพึ่งคุยรู้เรื่องเหมือนกันถูกไหม

บอกให้ไปนอนตรงไหนก็ไปนอนวันนี้ไปนอนข้างนอกบ้านไปนอนคุณก็ตามตาม
แล้วแต่อารมณ์เขาอย่าไปขัดใจเดี๋ยวโดนพึ่งสวย
เอาแต่ว่าพึ่งที่นี่คุยรู้เรื่องคุณ
ย้ายจากคางเข้าไปทำรังในป่า จริงฮะ แล้วก็คอยออกมาเป็นพักๆแบบเนี้ย

ใช่เพราะว่าเขาต้องออกไปหาน้ำผึ้งน้ำหวานเกษรดอกไม้อะไรต่าง
แสดงว่าข้างในนี่โอ้โห เป็นไง

ถ้าในนั้นเต็มไปด้วยพึ่งอะ แล้วคือข้างในเป็นลักษณะกลวง

อยู่อบอุ่นเลยล่ะมีความสุขเลยไม่ต้องสร้างรังเองเลยทีนี้
นี่แหละค่ะเขาก็เลยบอกว่าอุ้ยนี่เป็นเรื่องแปลกที่วัดล่ามช้างว่าอย่างนั้นนะคะ
เอาให้ดูอะไรแปลกแบบนี้นะแต่จริงก็เหมือนเป็นธรรมชาติของพึ่งเขาอยู่แล้ว
ค่ะแต่ทีนี้เจ้าอาวาสท่านบอกว่าเวลาที่ไปวัดนี้ช่วงนี้ขอร้องว่าอย่าจุดธูป

ที่เวลากลับบ้านไม่ตรงเวลาเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่เลยล่ะ

ต่อยก็แสดงว่าเพิ่งรัก
แต่ว่าโดนโดนต่อยเยอะสิ